อ้าวฉันนึกว่ากัญชัย อ๋อ ค่ะ

แต่ก่อนอื่นนะคะต้องขอกล่าวขอบพระคุณคุณแม่

ญาติพี่น้องพี่น้องหนูแฟนคลับ
ในเฟซบุ๊กถูกเลขคุณแม่มดกันเลยเต็มไปหมดแม่

ใช่ขนาดน้องน้ำเนี่ย

เพราะคุณแม่บอกให้ไปตามหาซื้อนางก็หาซื้อไม่เจอ
ไปเจอสองสี่เจ็ดเลขหน้านางก็เลยซื้อ

ถ้าอีกสิบห้าวันใครไม่ถูกก็อีกสิบห้าวันเราสู้กันใหม่เนาะ มาซิเพมายืนยืนยันความความแม่นของเราหน่อยอะ
มาสิแม่นี่นี่ บ้านเลขที่
สองเจ็ดหนึ่งสองสองหนึ่งเจ็ดหรือเจ็ดสองสี่อู้ฉันซื้อเจ็ดสองสี่ดีกว่า อ่า
เจ็ดสองสี่ไม่ทันแล้วอะหนูซื้อไปแล้วไม่มีเลขนี้เลยอะ
เจ็ดสองสี่สี่สองเจ็ดอะ เออเจ็ดสองสี่ฉันชอบ ซื้อได้ใบเท่าไหร่คะ เอาจริงถามจริงซื้อได้ใบเท่าไหร่ วิ ก็เกินแปดสิบแหละ เจ็ดสองสี่อังจี้ซื้อเจ็ดสองสี่ให้ฉันหน่อย ยืนยันว่า ฉันชอบเจ็ดสองสี่เพราะจริงๆแล้ววันนี้จริงๆเหตุการณ์อันนี้คือ เดี๋ยวนะ
ที่บุกเข้าห้องนอนเขาที่อุดรถ้าสมมุติเราจำไม่ผิดนะฮะที่อุดรเนี่ยอยู่ดีดี
เป็นตะกรวดใช่ไหมค่ะไม่ใช่ตัวเฮียใช่ไหมค่ะเป็นตะกรวดเนี่ย
บุกเข้าไปในบ้านเขาเขาบอกโอ้ไม่เคยเกิดขึ้นแล้วปรากฏ
ว่าตะกรวดเนี่ยเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะฮะบุกเข้าบ้านเขา
แล้วก็ก็เลยไปซื้อที่บ้านเลขที่เขา สรุปคุณแม่ถูกไหม
ฉันไม่เห็นจะถูกเลย ทะเบียนรถพี่ผัดไงหนึ่งสองศูนย์
ศูนย์ตามมาตลอดงวดนี้ไม่ตาม แล้วแม่ซื้อแม่ก็ไม่ได้
หรอก นั่นน่ะสิอืมคนเรามันจะถูกมันก็ถูกเองแหละเนาะ ไม่ถ้าแม่
ซื้อหนึ่งสองไม่ได้หรอกเพราะมันมันออกศูนย์หนึ่งสอง ไม่
ซื้อไม่ได้อะขอแสดงความยินดีกับคนที่ถูกท่านผู้ชม
วันนี้เป็นวันหยุดชดเชยเนอะจริงแล้วเดือนนี้
เป็นเดือนที่วันหยุดยาวพอสมควรกระทรวงสา
ธารณสุขก็รายงานสถานการณ์ในประเทศไทยพบผู้ติดเชื้อ
รายใหม่ตอนนี้นะฮะค่อนข้างตัวเลขเนี่ยลดลงอย่างชัดเจนเลย
นะแล้วก็ผู้เสียชีวิตตอนนี้นะครับก็น้อยลง
อย่างชัดเจน เพราะเราตกใจกันร้อยกว่าร้อยกว่า ค่ะ
กันมานานพอสมควรตอนนี้เหลือสี่สิบ ค่อยๆอุ่นใจขึ้นมาหน่อยอะโอ้โห
แต่ก็คืออย่างที่บอกว่าฉันว่าเราก็อุ่นใจเยอะไม่ได้หรอก
เพราะว่าเชื่อว่าหลายคนก็ไม่ได้เข้าสู่ระบบ
นึกออกไหม ทุกคนอยู่บ้าน ใช่ ก็เลยไม่รู้ว่าเลขแท้หรือไม่แท้
แต่ก็ดูจากหลายจังหวัดนะคุณแม่ที่ตามอสมหรือกระทรวงสาธารณสุขแต่ละจังหวัดรายงาน
ก็ตัวเลขก็ลดลงจริงอย่างเช่นแต่ก็เชื่อเพราะลำปงลำปาง
มันจะต้องขึ้นไปให้สุดก่อนแล้วมันถึงจะตกถูกต้องไหมฮะ
กราฟเนี่ย แต่คราวนี้อย่างที่เรารู้ว่าเราไม่รู้ว่ากราฟเนี่ยมันขึ้นสุดเมื่อไหร่ไง เร่งให้สุด
แสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยกราฟมันขึ้นสุดสุดของมันแล้วแต่เราก็ยังไม่รู้ละลอกใหม่
คือแสดงว่าไอ้ละลอกล่าสุดเนี่ยกราฟมันขึ้นไปแล้วตอนนี้เป็นขาลงแล้ว
เราก็อย่าอธิษฐานว่าอย่าให้มันมีขาขึ้นถูกต้องไหมฮะ
เพราะว่าตอนนี้ถ้าสมมุติเราดูการรายงานของทั่วโลกเนี่ย
คุณธนกรวังบุญคงชนะเนี่ยเขาบอกหลังจากประเทศไทย
เปิดประเทศตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคมเนี่ย
เพราะว่าวันนี้จำเป็นเพราะทั่วโลกเขาเปิดกันหมดแล้วใช่
ช่วงนี้มันไม่ใช่เป็นช่วงกลัวโควิดแล้วล่ะ
ช่วงนี้มันกลัวไม่มีกินแล้ว ถูกไหม
ญี่ปุ่นเองเป็นประเทศที่กลัวนะกลัวหนาตอนนี้

เปิดอย่างเป็นทางการตอนนี้กลายเป็นช่วงช่วงชิง
พม่าสถานการณ์ทางการเมืองเขาไม่ใช่จะดีนะครับ

เพราะฉะนั้นวันนี้ประเทศไทยของเราเป็นอีกหนึ่งเป้าหมาย

นักท่องเที่ยวนะหมื่นคนต่อวัน

ภูเก็ตเนี่ยระหว่างสิบสามถึงสิบหกเนี่ย
จำนวนห้องพักตอนนี้นะฟังแล้วชื่นใจ

เจ็ดหมื่นห้องเต็มอะโอ้โหตอนนี้
เมื่อก่อนตอนนั้นจากที่ภูเก็ตห้องโล่งเลยถูกต้องไหมคะ

ถูกแล้วก็ห้องพักที่เปิดให้บริการอัตราเนี่ยเข้าพักเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบสี่
คาดว่าจะมีอัตราการพักเพิ่มขึ้นอีกถึงสูงถึงอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์
เพราะฉะนั้นวันนี้ภูเก็ตเป็นเมืองท่าเรามาลุ้นภูเก็ตตอนนี้รอดแล้วเดี๋ยวเชียงใหม่ เชียงใหม่

ซึ่งตอนนี้เขาบอกว่าอีสานแปลกเหมือนกันนะฮะการท่องเที่ยว
อีสานกลายเป็นเป้าหมายของคนไทยเนี่ยแหละไปเที่ยวกันเอง
ภูเก็ตที่ผ่านมาคนไทยไปเที่ยวกันเองเยอะแต่ตอนนี้นักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามาแล้ว อืม

เต็มไปหมดเลยเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นวันพระสองวัน
เขาบอกเป็นช่วงฟูลมูลปาร์ตี้ค่ะอะผับบาร์ในกรุงเทพปิดหมดนี่
ใช่ไหมผับบาร์ทั่วประเทศนี่ฟูลมูนปาร์ตี้ก็บอกล้นแบบทุกไฟล์ททุกเที่ยวบินคือล้นยิ่งกว่าล้นนะ
เที่ยวใต้เยอะมากกระบงกระบี่ช่วงวันปิดที่ผ่านมาเนี่ยแม่
ซึ่งก็บอกว่ามีการจัดแบบย้อนยุคนะฮะ

เพราะว่าฝรั่งนักท่องเที่ยวเป็นจุดมุ่งหมายที่เขาบอกเออเขาอยากจะมาเมืองไทยสักครั้งหนึ่งอะ
ว่าจะต้องมาขนาดเดียวกันตอนนี้ผู้เดินทางเข้ามาจากต่างประเทศ
ที่เราบอกนะครับ สี่พัน คนจาก ยี่สิบเจ็ด เที่ยวบิน
เสริมกับคนไทยเนี่ยที่เดินทางเพิ่มขึ้นเช่นกันเนี่ย
สายการบินภายในประเทศรวมเจ็ดสายการบินเนี่ย
เพราะว่าธุรกิจการบินเองก็จะไม่รอดเหมือนกันที่ผ่านมา ค่ะ

จำนวนผู้โดยสารขายเข้าเฉลี่ยหนึ่งหมื่นห้าพันคนต่อวัน
แล้วก็เที่ยวบินระหว่างประเทศเนี่ยเฉลี่ย สี่พัน คนต่อวันจำนวนผู้ที่มาเยือนเนี่ยแสนกว่าคนเลยนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคาดว่าหลังจากนี้ปุ๊บเราก็จะมีรายได้เข้าประเทศเรา
ตอนนี้ที่ผ่านมาน่าจะประมาณสักเกือบ สองพัน ล้าน เดี๋ยวเขาจะเปิดตลาดท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวซาอุอีก
เมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหเต็มไปทุกคนซาอุ แต่วันนี้เขาบอกซาอุจะกลับมาอีก ใช่
แถวบ้านหล่อนหล่อนรู้จักสามเหลี่ยมทองคำไหม โอ้โหล่าสุดเขาผุดโปรเจกต์ไว้ตรงข้าม
เธอเห็นหรือยังฉันเคยเล่าให้เธอฟังแล้วไง เขาบอกมันจะเป็นเมืองบิตคอย ยอดมากคุณแม่ แม่เขาทำใหญ่มากแล้วดูแบบ
เราต้องรู้ก่อนฉลาดก่อนเตรียมตัวไว้ก่อน แต่ก็ต้องกาดไม่ตกด้วย
เพราะว่า เราข้ามไปได้หรือแม่ ได้สิเดี๋ยวก่อนจะเสร็จแล้ว
ตอนนี้ลาวข้ามลาวได้แล้ว
ดูเพื่อนลงเฟซบุ๊คคุณแม่ไปนั่งรถไฟที่จีน
เขาบอกว่าสถานีเยอะแล้วก็แบบการให้คำแนะนำดีมาก
แต่ก็แค่ต้องระวังเรื่องห้องน้ำให้เตรียมทิชชู่ไปเอง
ใช่เราแอบสะดุ้งห้องน้ำใช่ไหมเพื่อนว่าแอบสะดุ้งอยู่
แต่ให้เตรียมทิชชู่เตรียมทิชชู่เปียกอะไรไปเอง

หลายคนพูดถึงเรื่องแตงโมอีกครั้งหนึ่งคนที่ทำให้เรื่องแตงโมกลับมาเป็นกระแสอีกเนี่ยเราต้องยอมรับคุณอัจฉริยะ ค่ะแม่
เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเนี่ยพร้อมด้วยประธานชมรมกู้ภัยทางน้ำภาคเจ็ดเนี่ย
วันนี้แม้กระทั่งเป็นวันหยุดเขานำสื่อมวลชนครับ
นำสื่อมวลชนเนี่ยลงเรือที่ท่าเรือพิบูลสงคราม
วันนี้เขาทำอะไรกันก่อนเขาจะไปค้นหาพยานหลักฐานในคดีการตายของแตงโมเนี่ย
หรือการเสียชีวิตของแตงโมเนี่ยตามบริเวณแม่น้ำเจ้าพญา
คราวนี้เขาใช้อุปกรณ์พิเศษในการตรวจสอบ
นายเฉลิมพลนะครับนายเฉลิมพลเนี่ยซึ่งเป็นประธานชมรมกู้ภัยทางน้ำภาคเจ็ดเนี่ย
เขาบอกเขาได้รับจากการติดต่อจากคุณอัจฉริยะเนี่ย
เพื่อวันนี้มาร่วมค้นหาหลักฐานในคดีนี้โดยจะค้นหาสามจุด
จุดที่จะค้นหาคือหนึ่งจุดที่เขาตกไป จุดที่แตงโมตกไป
จุดที่พบศพแตงโมแล้วก็สามอันนี้ซึ่งเราไม่รู้เป็นจุดไหน
คือจุดต้องสงสัยครับ สำหรับภารกิจก็จะลงไปถ่ายรูปใต้น้ำ
เก็บทรายเลนด้วยความลึกประมาณห้าสิบเซนติเมตรพร้อมค้นหาโลหะต่าง
เพื่อนำมาวิเคราะห์ว่าเป็นอาวุธหรือเปล่า มันสามเดือนแล้วนะคุณอัจฉริยะ
มันจะทำได้จริงจริงเหรอนะครับเขาบอกจะต้องเก็บนำมาวิเคราะห์
ว่าเป็นอาวุธหรือเปล่าตามที่เขาเนี่ยมีการตั้งข้อสงสัยหรือเปล่า
ซึ่งอุปกรณ์การใช้หากตรวจพบโลหะจะแสดงความคลื่นถี่นะฮะ
ตัวเลขเนี่ย ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ขนาดเดียวกัน จำผ้าได้ไหมผ้าที่ตังโมผูกเอวจำได้ไหม
ที่ตอนนั้นบอกอู้ไปอยู่อเมริกงอเมริกาจำได้ไหม จำได้ค่ะแม่

แก้วแล้วก็วัตถุอื่นๆโดยเฉพาะเขาไม่เชื่อว่าแผลใหญ่แผลใหญ่ที่ขาของแตงโมอะ ปรากฏเขาไม่เชื่อว่าเป็นใบพัด เขาบอกมันน่าจะโดนมีดกรีดซึ่ง วัน ค่ะ อืม นี่อืม
ที่เขาเอาคลิปออกมาแชร์อีกครั้งหนึ่งคือคลิปที่แบบเหมือนเหมือนมีคนถือมีดพับอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าสมมุติมีใครติดตามกันเนี่ยเหมือนเหมือนคนถือมีดพับเอาไว้
ซึ่งเชื่อว่ามีคนบนเรือเนี่ยพกมีดพระเอาไว้
ซึ่งการค้นหาที่สำคัญคือท่าทรายครับ
เนื่องจากกล้องวงจรปิดเนี่ยพบว่าคนบนเรือเนี่ยแวะมาที่นี่
ส่วนผู้เชี่ยวชาญที่มามาร่วมค้นหา
ก็เคยไปปฏิบัติภารกิจที่ถ้ำหลวง

ไปให้กองกรมสอบสวนคดีพิเศษในวันที่สิบแปดพฤษภาคม
หวังว่านายสมศักดิ์เทศสุธิน

ซึ่งเป็นทนายที่เขาได้รับการแต่งตั้งจากแม่

ตนได้รับรายงานเกี่ยวกับคุณอัจฉริยะแล้ว

ขอฟังเสียงคุณทนายเดชาหน่อยฮะ
สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับ นะครับ
เมื่อสักครู่นี้ได้รับรายงานเกี่ยวกับเรื่องที่คุณอัจฉริยะ นะครับ
ไป งมหาพยานหลักฐานที่แม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณจุดเกิดเหตุที่ นะครับ
ที่แตงโมตก แม่น้ำเจ้าพระยานะครับก็ นะไปเจอทรายเจอโคลนอะไรต่างๆ
เจอผ้าคาดเอวอะไรต่างๆนะครับ ก็มีผู้สื่อข่าวมาถามผมนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องนี้มีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ
ผมในฐานะทนายความของแม่น้องแตงโมซึ่งเป็นทนายความของ
ผู้มีอำนาจจัดการแทนผู้เสียหายตามกฎหมายก็ขอเรียนว่า
พยานหลักฐานต่างๆนะครับของนายอัจฉริยะนั้น
ซึ่งเป็นบุคคลภายนอกคดี นะครับไม่สามารถที่จะนำเข้าสู่สำนวน
ของพนักงานสอบสวนได้ นะครับ และก็ไม่สามารถที่จะนำเข้าสู่สำนวน
ของพนักงานอัยการได้เพราะว่าไม่ใช่คู่ความในคดี นะครับ
การจะนำไปส่งให้กับกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ก็ไม่ได้มีผลต่อคดีแตงโมแต่อย่างใด นะครับก็จึงเรียนให้พี่น้องสื่อมวลชน
และพี่น้องประชาชนเพื่อทราบนะครับว่า นะ การค้นหาพยานหลักฐานของนายอัจฉริยะ
ไม่ได้มีผลต่อรูปคดีแตงโมนะครับและทุกวันนี้ปัจจุบันนี้
การสอบสวนของพนักงานสอบสวนก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับนะ
ตำรวจไม่มีอำนาจสอบสวนแล้วนะครับและก็คดีอยู่ที่อัยการ
ซึ่งคาดว่าไม่เกินเจ็ดวันหรือสิบวันก็น่าจะมีการออกคำสั่งฟ้อง
นะครับแล้วก็พาตัวผู้ต้องหาไปยื่นฟ้องต่อศาลจังหวัดนนทบุรี
นะครับจึงแจ้งมาเพื่อทราบนะครับ ขอบคุณครับ เอาละอย่างที่บอกกัน
นะครับก็คือวันนี้เขาก็บอกคุณอัจฉริยะทำไปเถอะ
ทำไปก็ไม่มีผลส่วนเผาร่างน้องแตงโมเนี่ยยี่สิบสี่พฤษภาคม
คุณเอสุภาชัยคุณอ้ำพัชราภาจะเป็นเจ้าภาพดูแลเรื่องค่าใช้จ่าย
คุณก้องปียะนะฮะโซนิกยูสเนี่ยจะเป็นคนจัดออร์กาไนท์ในวันนั้น
ซึ่งพิธีในศาสนาคิดเขาไม่อยากให้เศร้าทุกอย่างก็จะออกมาสวยงาม
โดยเท่ากระดูกแตงโมจะไม่มีการลอยราคาทุกวันนี้คุณแม่ก็ร้องไห้
เพราะเหมือนเขายังอยู่กับเราแต่พอคิดถึงเรื่องเผาร่างของน้องแตงโมแล้ว
แม่เขาก็ใจหายขออีกนิดนึงแล้วกัน ส่วนในเรื่องทรัพย์สินของแตงโม
เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ ค่ะ
สวัสดีคุณหนุ่มกัญชัย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้เล่าข่าวแทนคุณข่าวแตงโม ซึ่งเมื่อกี้เนี้ย
ถามที่เราถามตั้งแต่แรกก็คือบ้านแตงโมอ่ะวันนี้แม่เขาออกมาพูดแล้วนะ
ว่าบ้านทั้งรถนางซื้อประกันเอาไว้ ถูก แตงโมซื้อไว้
หลังจากนี้ปุ๊บแม่ก็ไม่ต้องผ่อนต่อแล้วใช่เพราะฉะนั้นแม่เขาก็ย้ายเข้าไปอยู่ได้เลย
ไม่มีหนี้ไม่มีสินแล้วหลายคนที่เขาเป็นห่วงไง
หลายคนก็เป็นห่วงว่าแม่จะต้องไปผ่อนต่อหรือเปล่าเพราะตอนแรกแม่เขาบอกว่า
ถ้าเขาผ่อนต่อเขาก็ไม่ไหวแต่วันนี้ เป็นซื้อประกันอุบัติเหตุไว้
ใช่ไหมเสียชีวิตปุ๊บเนี่ยก็คือบ้านก็คือซื้อประกันบ้านอะ
ถ้าเกิดว่าเสียชีวิตก็จะเขาจะแบบประกันเขาจ่ายให้ ให้ แล้วเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วอีกประเด็นหนึ่งคุณหนุ่ม
ที่เขาถามว่าแตงโมโดนมอมยาเสียสาวหรือเปล่าเนี่ย
เขาบอกเขาตัดประเด็นนี้ออกไปเลยแล้วกันอ่าฮะเขาบอกว่าไม่โดน
ลูกเขาไม่ได้กินยาเสียสาวหรืออะไรแล้วแต่ ซึ่ง อย่างที่เมื่อกี้เล่าไปโดยโดยคร่าวๆอะนะ
คุณหนุ่มว่าเขาบอกว่า ในงานอะ ไม่อยากจะจัดให้แบบเศร้า
แบบศาสนาคริสต์เขาแบบว่าเผากันแบบไม่มีเศร้าก็จะเอาแพลว
คณิตกุลอะมาร้องเพลงครับแล้วก็มีอาจารย์ทงชัยเนี่ย
ขึ้นไปกล่าวคร่าวประมาณเนี้ยส่วนเท่ากระดูกของแตงโมเนี่ย
ก็ไม่มีการลอยอังคารคุณแม่ก็จะเก็บเอาไว้
แล้วในงานวันนี้คนที่อยู่บนเรือทั้งห้าคน
เขาก็จะไปร่วมงานด้วยนะอืมผู้สื่อข่าวก็ถามต่อว่า
ใกล้วันวันวันจะเผาศพลูกสาวแล้วเนี่ย อือฮึ
ความรู้สึกตอนเนี้ย ในเรื่องคดีน่ะ แม่เป็นยังไงบ้าง อืม
ร้องไห้ทุกวันเพราะว่าตอนนี้เหมือนเขายังอยู่กับเรา
แต่พอคิดถึงเรื่องเผาร่างของโมก็ใจหายเรื่องคดี
ตอนนี้ก็มาถึงอายการแล้วเราไม่สามารถเข้าไปยุ่งอะไรได้
นอกจากเรามีพยานเพิ่มเติมล่าสุดแม่ได้ยินข่าวว่าทางอายการเนี่ย
เขาเรียกทีมแพทย์พิสูจน์ศพเนี่ยเข้าไปอีกรอบแล้วนะ
อายการท่านทำงานละเอียดไม่ต้องห่วงแม่บอก
ตอนนี้แม่ได้เห็นข่าวเรื่องหนึ่งในผู้ต้องหาเจอยาเสียสาวในเลือด
ตอนนั้นแม่ตกใจ ก็ตกใจแม่เห็นข่าวแล้วเขาบอกว่าเขาเครียด
ก็เลยกินก็หมายถึงว่ารู้สึกจะเป็นปอใช่ไหม
เขาบอกเขาเครียดก็เลยกินเพื่อให้นอนหลับยาตัวนี้มันฤทธิแรง
ถ้าผู้หญิงกินก็จะหมดสติชั่วขณะมันก็แปลกนะที่ผู้ชายกิน
ตอนนั้นแม่ก็ไลน์ไปหาปอเลยถามเรื่องนี้เหมือนกัน
เขาบอกว่าเขาเครียดเขานอนไม่หลับก็เลยกินยาตัวนี้ช่วย
แม่ก็เลยถามเขาว่าแม่ก็มียานอนหลับนะเอาไหม
แล้วเดี๋ยวส่งชื่อยาให้เขาด้วยแม่บอกอย่างงั้นอืม
เขาก็บอกขอบคุณแล้วก็บอกว่าเขาไม่ได้กินยาตัวนั้นแล้ว
คุณแม่ก็เลยเอายาจีนมาให้กินว่ะแม่ก็เลยส่งไป
คือแม่เขาเป็นห่วงเธอแม่เขากลัวเห็นว่าอปอเครียด
แม่แม่ก็เลยจะเอายาจีนไปให้ปอกิน คุณแม่ไม่ติดใจเลยเหรอ
คนก็ถามกันเขาบอกคุณแม่ไม่ติดใจเรื่องนี้
มีคนตั้งคำถามเรื่องนี้เยอะแม่บอกแต่ผลตรวจของน้องโม
ไม่เจอสารยาตัวนี้นะฮะเจอแค่แอลกอฮอล์
ก็แสดงว่าลูกเราไม่ได้โดนมอมยาแม่เขาว่างั้น
ลูกเราไม่ได้โดนมอมยาแม้ว่าเรื่องคดีต่าง
ตอนนี้ถึงมืออายการแล้วท่านต้องทำงานอย่างละเอียด
อะไรที่ดูแล้วน่าสงสัยท่านไม่ปล่อยแน่นอนค่ะแม่บอก
ทางอายการเขามีการเรียกตัวแม่เข้าไปสอบเพิ่มหรือว่าอะไรบ้างไหม
บอกตอนนี้อายการไม่ได้เรียกแม่เลยคุณหนุ่ม
แต่ตัวแม่เองก็ติดตามตลอดนะขอบคุณทุกคนที่ช่วยติดตามคดีน้องโม
ตอนนี้ทรัพย์สินของแตงโมทั้งบ้านและรถตอนนี้คุณแม่ยังต้องผ่อนอยู่
เขาบอกเขาไม่ต้องผ่อนแล้วนะคุณหนุ่มทางประกันเขาจัดการให้หมด
ทั้งบ้านและรถเราไม่มีหนี้สินอะไรอีกแล้ว นี่คือคำถามที่วันนี้แม่เขาเปิดใจหมด อืม
เราไปฟังทนายทนายอะไรนะเธอที่วันนี้เขาไปทำคุณอัจฉริยะ อัจฉริยะ
ไปดูคุณอัดสักนิดนึงนะฮะคุณอัดเนี่ยก็นำกู้ภัยทางน้ำนะครับ
ที่เคยร่วมภารกิจถ้ำหลวงเนี่ยไปหาหลักฐานของคุณแตงโมนะครับ

ประธานชมรมกู้ภัยทางน้ำภาคเจ็ด
นำเอาสื่อมวลชนนะฮะ
โอเคลงที่ท่าเรือพิบูรสงคราม
อย่างที่คุณดำอ่านไปถูกไหมครับ
คือ คุณอัดเขาก็แบบว่าพยายามไปตามหานะฮะ

เนี่ยนะสามจุดด้วยกันนะครับ
เดี๋ยวฟังคุณอัดเลยฟังเสียงคุณอัดเลย ค่ะ
จุดตกก็ดีจุดที่พบศพก็ดีนะครับ
ที่น้องแตงโมจมน้ำเนี่ยในรัศมีตรงนั้นเนี่ย
ปรากฏว่ามันมีแต่ทรายมันไม่มีโคลนนะ
ดังนั้นการที่บอกว่าจมน้ำตรงจุดนั้นเนี่ยนะครับ
แล้วก็มีโครนเข้าในอยู่ในอยู่ในปอดอยู่ในอะไรต่างเนี่ย มันก็
มันก็เห็นชัดว่า นะ ประเด็นที่เราสงสัย
มันน่าจะเป็นจุดที่ท่าท่าทรายมากกว่า
เพราะว่าในมือของน้องแตงโมที่จะมีการกำทรายเนี่ย
ทรายก็ลักษณะเหมือนกับที่อยู่บนเรือ
ที่มี โคลนอยู่ในปอดเนี่ยเนี่ยมันก็เป็นน้ำตื้นอะเนี่ย
ตรงบริเวณนี้แหละไม่ไม่ไกลจากนี้หรอก

เพราะว่าตอนนี้เรื่องทั้งหมดมาส่งให้อายการไปหมดแล้ว
วันนี้คุณอาชญะจะทำยังไงเนี่ยก็ไม่มีผล

แล้วนี่นี่เมื่อกี้ฟังไปยัง ฟังไปแล้วนะ ฟังไปแล้ว
นี่ทนายจุ๊กรูไง ทนายจุ๊กรูนะ เขาบอกว่าเนี่ยสืบไปเถอะ
สืบไปสืบมาก็ไม่ได้มีผลอะไรอีกแล้ว มันส่งคือเขาบอกตำ

มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอะเนาะ อ้าวไปดูอีกเรื่องหนึ่งฮะ
ดราม่า น้องอายุสิบสี่ปัญหาครอบครัวรุมเร้านะครับ
ตรอมใจฆ่าตัวตายฟังสุดท้ายคือครู ทำชาวเน็ตเดือดเลยนะฮะ
เรื่องนี้คือเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่มีเรื่องราวสุดเศร้าสะเทือนใจครับ
คุณผู้ชมครับมองไปทางไหนน้องก็บอกมือแปดด้าน
สุดท้ายตัดสินใจจบชีวิตตัวเองลงด้วยความน่าเศร้า
โดยเรื่องราวชีวิตของน้องเกิดขึ้นเมื่อแม่เลี้ยงนะครับ
แม่เลี้ยงเนี่ย คนพิการ นะฮะและเลี้ยงน้องต่อไม่ไหว
จึงต้องไปอยู่กับน้าที่พัทธลุงแต่ชีวิตก็ยังเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะครับ
เพราะน้าพยายามลวนลาม ทำร้ายร่างกาย
พอเด็กไม่ยอมเนี่ยก็ไล่ออกจากบ้านนะครับ
ส่วนแม่แท้ๆติดการพนันอย่างหนักครับพ่อแท้ๆก็ไม่สนใจชีวิตลูก
กระทั่งฟางเส้นสุดท้ายเนี่ยมาถึงเมื่อครูที่โรงเรียนกล่าวว่า
ให้ล้มเลิกความคิดเรียนต่อเพราะไม่มีเงินไม่มีผู้ปกครอง
ทำให้หัวใจของน้องยิ่งแตกสลาย
โดยมีการระบุว่าจะทำให้โรงเรียนเสียชื่อเสียง
หลังจากนั้นน้องโบนัสก็เงียบหาย
กระทั่งเพื่อนมาทราบข่าวนะครับว่าน้องเนี่ยผูกคอเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
อย่างไรก็ตามแต่นะครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวดังกล่าวเนี่ยกลายเป็นข่าวดังขึ้นมา
จนกระทั่งมีแฮชแท็กนะครับเป็นแฮชแท็กว่าโรงเรียนชื่อดังย่านโครี
โดยหลายคนต่างเรียกร้องนะครับให้ครูเนี่ยออกมารับผิดชอบกับเรื่องนี้
เพราะการที่พูดไม่ดีกับเด็กมันกลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายครับ
ที่เด็กเนี่ยนะฮะตัดสินใจคิดสั้น นี่คือฆาตกรในคราบของครูชัดๆ
เนี่ยนะฮะมีการลงกันแบบนี้เลยนะครับ
ผู้ปกครองขอชาติหน้า น้องชื่อว่าน้องโบนัสนะฮะ
ไปเจอแม่แล้วก็ครูที่ดี หลังเผชิญแรงกดดันจนกระทั่งมีข่าวเศร้า
โรงเรียนเนี่ยก็ไม่ช่วยด้วย ขณะเดียวกันนะครับ
ผู้ปกครองรายหนึ่งครับเปิดเผยบอกว่าน้องเป็นเพื่อนกับลูกในชั้นเรียนเดียวกัน
เพื่อนในห้องจะช่วยเหลือกันตลอดก็มีแต่ครูเนี่ยแหละฮะที่ไม่ช่วยเหลือ
รู้สึกลันทดหดหู่มากนะครับทำไมเด็กต้องมาเจออะไรแบบนี้
ทั้งที่บ้านทั้งครูเมื่อเด็กมีปัญหาที่รุมเล้า
ครูเองเนี่ยแหละควรจะเข้าใจและช่วยเหลือเด็กนะครับ
ไม่ใช่มาผลักใสไล่ส่งแบบนี้จัญญาบันเนี่ยหายไปไหน
ตอนนี้หนูหมดเวรหมดกรรมไปแล้วชาติหน้าขอให้หนูได้เจอแม่ที่ดี

ส่วนทางด้านนายปรีชากรโมริกานะครับ
โลกนี้มันโหดร้ายจริงๆครับโรงเรียนที่บ้านหลังที่สองของน้อง

ซึ่งการกระทำของคุณเนี่ยทำให้เด็กคนหนึ่งเสียชีวิต
ตนจึงอยากเรียกร้องนะครับให้สมาคมสิทธิ์เก่า
หรือว่ากระทรวงศึกษาธิการเนี่ยออกมาชี้แจงถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
อย่าอุบอิบแล้วก็อย่ากลัวว่าจะเสียชื่อเสียง
มีการขอให้ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงด้วยนะครับ
เรื่องราวของน้องคนนี้แหละฮะที่ผูกคอเสียชีวิตนะครับ
บอกวอนสังคมนะฮะอย่าลงโทษครูอย่างเดียวนะ
ใช่ไหม ว่างั้นนะฮะ ล่าสุดนะฮะนางมาลีแก้วละเอียดนะครับ

ในการช่วยเหลือเด็กนักเรียนเอาไว้ทุกด้านแล้วนะครับ

ผู้บริหารและคณะครูเพียงฝ่ายเดียว

เพราะฉะนั้นตรงนั้นเราก็ไม่สามารถที่จะ ยืน

เราจะช่วยเด็กคนนี้อย่างไร เสร็จแล้วพอคุยกับเด็กเสร็จเนี่ย ครูประจำ
ยาก็จะมาบอกรอง รองตุลยวัฒน์ว่า รองเราต้องช่วยเด็กคนนี้เร่งด่วนแล้วนะ รองก็บอกว่าเอาบันทึกมาเดี๋ยวไปคุยกับผอครูก็บันทึกมาว่า ต้องช่วยเด็กคนนี้เนื่องจากว่าไม่มีที่พัก
ท่านก็บอกว่าสังคมอย่าเพิ่งลงโทษครูฝ่ายเดียว

คือน้องอาจจะไปแปลความหมายครูผิดว่างั้น
โอ้โห แต่น้องอายุสิบสี่แล้วนะ
น้องเขาต้องมีมุมในความคิดของเขาอยู่แล้ว
และอย่างหนึ่งคือ พี่เนอะคือคนเรามันมีมันมีแผลในใจอะ
ครูต้องเรียนรู้เด็กมากที่สุด
ครูนี่เหมือนพ่อแม่ คือบางทีเป็นมากกว่าด้วยนะ ใช่ใช่ ใช่
ใช่คือต้องต้องสำคัญในการจะพูดอะไรกับเด็ก
ใช่แต่ว่าก็ยังอีกอะบ้านก็โยนไปให้โรงเรียน
โรงเรียนก็บอกที่บ้านก็ต้องช่วยดูแลด้วย
จริงสำคัญสุดคือตอนจะมีลูกคิดก่อนว่าเราพร้อมหรือยัง ถูก
ไม่งั้นออกมา โยนไปโยนมาแล้วเด็กอะเด็กไม่รู้เรื่องนะ โยนไปโยนมา
มามาที่อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่องโรงเรียนเช่นกันแต่อันนี้ก็เป็นเรื่องดีนะคะ
เขาบอกว่าที่จังหวัดนครราชศรีมานะคะ ก็มีนักเรียนเนี่ยไปตัดผมกันอย่างคึกคักเลยนะคะ

ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นช่วงก่อนเนี่ยก็คือเรียนออนไลน์เนอะ
พรุ่งนี้นะแล้วเด็กผู้ชายส่วนใหญ่ไปตัดเพราะว่า
ยังยังต้องลอง ใช่ค่ะ อ๋อยังต้องตัดอยู่เหรอ

อยู่นะคะก็คึกคักน่าดูนะโดยเฉพาะเด็กผู้ชายนะคะแล้วเขาก็บอกว่าช่วงเนี้ยร้านตัดผมบอกแฮปปี้นะเพราะว่าซบเศร้ามานานคือโรงเรียนไม่เปิดอ่ะเขาก็ไม่มีใครมาตัดผมเนาะเด็กเขาก็ปล่อยผมยาวไปอะไรอย่างเงี้ยช่วงเนี้ยร้านพลอยจะได้ลืมตาอ้าปากได้ว่าอย่างงี้นะคะจริงจริงโรงเรียนเนี่ยแหละมีผลเห็นไหมมีผลกับระ

ลมแรงมากจริงจริง เนาะ พักเนอะ เดี๋ยวกลับมา สักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
ตานี้ต้องชนะอายไลเนอร์มิสทีน
ไปดูอีกเรื่องนะครับตำรวจส่งหมายเรียกสาวคู่กรณีโอนเงินผิดบัญชีนะฮะโอ้โหอันนี้ก็เป็นประเด็นเหมือนกันนะคือมันมีประเด็นประเด็นนึงนะครับก็คือนางสาววิราวันเนี่ยนะครับเป็นชาวสมุทรสาครนะเขาเป็นผู้ประกอบการเกี่ยวกับเรื่องราวของอาหารนะฮะเขาเดินทางไปแจ้งความกับทางตำรวจคือประเด็นอยู่ที่ว่าตัวผู้หญิงคนนี้นะคือวิราวันเนี่ยโอนเงินนะฮะโอนเงินไป
กับ คู่ค้าแล้วปรากฏว่าไปใส่เลขที่บัญชีผิดไปแค่ตัวเดียว เลขที่เงินเนี่ยก็เลยถูกโอนไปหาฝั่งอีกฝั่งหนึ่งซึ่งกลายเป็นว่าใครก็ไม่รู้ นะฮะก็คือคนนี้เนี่ยนะครับ ซึ่งโอนเข้าไปเนี่ยนะเกือบสามแสนบาทนะครับเกือบสามแสนบาทนะฮะ เนี่ยครับซึ่งอืม อืม คุณสาวนีเนี่ยนะฮะก็เป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์ ต่อมานะครับนางสาววิลา
พอโอนไปเนี่ยพอโอนไปเสร็จปุ๊บปรากฏว่าทางฝั่งเจ้าของเงินเนี่ยเขาก็ไปตามที่ธนาคาร
คือก็โทรศัพท์ไปที่ธนาคารไอ้ call center call center ก็บอกว่าให้ไปให้ไปแจ้งความ
หลังจากนั้นก็ไปแจ้งความไปแจ้งความเสร็จปุ๊บก็ไปที่ธนาคารสาขา
เสร็จธนาคารสาขาบอกให้ไปแจ้งคอลเซนเตอร์เขาก็บอกให้ไปคือมันวนกันอยู่อย่างเงี้ย
ซึ่งทำอะไรไม่ได้ สุดท้ายเออสุดไม่ใช่ทำอะไรไม่ได้มันช้าเกินไปสุดท้ายเนี่ย
ทางฝั่งสาวนีเขาเลยเอาเงินไปใช้หนึ่งเนี่ยคือโอนเงินไปให้ลูกสาวไปปิด
ไปปิดงวดบัญชีรถ นะแล้วก็ไปซื้อรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งซื้อทอง เออ
แล้วก็บอกเดี๋ยวจะเอาทองไปขายแล้วเอาเงินมาใช้ให้ สุดท้ายแล้วตอนนี้คือใช้มา
แสนหกเหลือประมาณเนี่ยแสนสามมันสองแสนเก้ากว่า เธอบอกว่า ไม่มีเงินใช้หรอก
คือเอาใช้หมดแล้วคือยอมติดคุก เนี่ยตอนเนี้ย อืม อืม ยังไงแม่
คือตอนนี้ก็ตำรวจก็ออกหมายเรียกเรียบร้อยนะฮะ ที่อยู่นี้เขาไปตามบอกว่าไม่
เขาไม่อยู่นี่คะเห็นมีแต่สามีเขาบอกสามีเขาว่าไปไปไหน
ใช่ใช่สามีก็บอกว่า ก็ ตอนนี้ไม่อยู่แล้วก็ไม่ยอมบอกว่าอยู่ที่ไหน
อืมคือเขาก็ยอมรับตรงตรงว่าเขาเอาไปซื้อทองซื้อรถมอเตอร์ไซค์ปิดงง
โอนกลับมาให้แสนหกนะ ก็ถือว่า ดีที่ไม่ต้องต้องโอนคืนเขาสิ เอานึกว่าแบบหาย
บางคนหายไปเลยอะเนาะบางคนแบบหายไปเลยอะ ใช่
หมายถึงเจ้าตัวไงตัวหนีแบบไปแอบไปไหนอย่างนี้
มันก็ไม่ มันก็ตามได้อะ ก็ตามได้
คือได้เงินไปแล้วเนี่ยแทนที่จะโอนคืนเขา

ก็ผิดพลาดแล้วก็ประมาทด้วยเหมือนกันแหละ

แต่วินาทีนี้ขนาดเรามีเงินอยู่ยังหายได้เลยนึกออกป่
อันนี้คืออยู่ดีอุ๊ยยิ่งกว่าถูกหวยอีก
สะดุ้งไหมว่าทำไมเงินเข้าในบัญชีฉันเยอะจังเนอะ
เงินปันผล ก็นั่นไงก็คือแล้วเขาก็ไปโกหกผัว คนที่มีได้
เขาบอกว่าเนี่ยเงินเนี่ยได้มาเนี่ยเพราะว่าพี่สาวเนี่ยเอาที่พ่อแม่ด้วยมรดกไปขาย
แล้วก็เลยแบ่งเงินมาให้นั่นแหละผัวก็ไม่รู้ผัวก็ใช้
แต่สุดท้ายเนี่ย ทางทนายก็บอกว่าถ้าเกิดว่ามีใครก็ตามแต่ที่
เอาเงินก้อนนี้ไปใช้ด้วยก็โดนรับของโจรด้วยนะ อืม อืม
ใช่ไหมก็ต้องโดนไปด้วยเหมือนกัน วันนี้มีอีกหนึ่งข่าว
ที่คนพูดถึงกันเยอะเหมือนกันนะฮะเกี่ยวกับจริงแล้ว
เขาบอกป้ายงานศพทำไมโอ้โหตั้งแต่สี่แยกเนี่ยเต็มไปหมดเลย
เฮ้ยคนขับรถเขาใช้คำว่าฮือฮากันเลยเราไปดูภาพกันสักนิดหนึ่งฮะ
นี่เดี๋ยวรอภาพนี่คุณดูติดติดติดติดติดติดติดติดกันอย่างนี้เลย นะ
ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าวัฒนธรรมการบอกประกาศงานศพของจังหวัดตรังเนี่ย
กำลังเป็นที่น่าสนใจของคนที่ผ่านไปผ่านมามากๆเลย
นำไปติดตามสถานที่ต่างๆโดยเฉพาะตามแยกริมสายสำคัญน่ะ สี่แยกอะ นะ

วันนี้ผู้ช่วยเจ้าอาวาสเนี่ยพระอารามหลวงนะครับ

วัฒนธรรมการติดใบประกาศเนี่ยหรือติดป้ายประกาศงานศพเนี่ย
จริงจริงแล้วเขาบอกเป็นเหมือนอัตลักษณ์อัตลักษณ์อืม
อันโดดเด่นของจังหวัดตรังเลยล่ะคือเมื่อชาวต่างจังหวัดผ่านมาพบเห็นเนี่ยก็จะให้
ความสนใจแต่นี่มันไม่ใช่งานเดียวไง ไม่ใช่มันมีหลายงานไง ถูกป่ะ มันเป็นหลายงานเลยอะ ซึ่งเขาบอกมันเป็นวัฒนธรรมของจังหวัดเขานั่นแหละ มันเหมือนเป็นอีเวนต์เลยเนอะ เยอะมาก นาวิทยาไหม
เมื่อชาวต่างจังหวัดผ่านมาก็จะให้ความสนใจอย่างมากโดยใบประกาศเนี่ย
ก็จะป้ายประกาศเหล่านั้นจะบอกรายละเอียดว่าอ้าวผู้ตายเนี่ย
เช่นชื่ออะไรนามสกุลอะไรอายุเท่าไรสถานที่จัดงานศพเนี่ยจัดอยู่ที่ไหน
รวมถึงว่าในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยใครจะเป็นเจ้าภาพในการสวดนะครับ
ซึ่งเปรียบเสมือนจดหมายฉบับสุดท้ายอันนี้คือความเชื่อของชาวจังหวัดตรังนะ
เป็นจดหมายฉบับสุดท้ายของผู้ตายเพื่อให้ญาติมิตรเพื่อนฝูงเนี่ย
บางทีขับรถผ่านไปผ่านมาจะได้รู้ว่าเออเขาตายแล้วนะอืม
วันนี้เขาสวดอยู่ที่นี่นะใครจะมาเป็นเจ้าภาพคือหลายหลายคน
เราไปเราคงจะตกใจนะอู้ทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย แต่ก็คือ
อย่าลืมว่า ฮะ พี่ว่าอย่างนี้คงไม่ต้องเช่าหรอกมั้ง ก็มันต้องเช่าที่แม่ ป้าย
คงเป็นแบบวิถีชุมชนเพราะอันนี้เขาบอกเป็นวัฒนธรรมจังหวัดเลยอะ
ซึ่งเหมือนกับการบอกกล่าวร้อยกว่าปีเห็นไหมล่ะหนึ่งร้อยหนึ่งปี
เก้าสิบเจ็ดปีเห็นไหมเขาจะบอกหมดเลยว่าเหมือนกับว่าเออ
คนนี้ได้ตายไปแล้วนะ ได้ตายไปแล้วตายเมื่อไหร่อายุเท่าไหร่ตอนตาย
เพราะฉะนั้นคนก็อาจจะตกใจว่าทำไมงานศพมันเยอะแต่จริงแล้ว
เราลืมไปไงว่างานศพมันมีทุกวันนั่นแหละจริงเนาะ
มา ประกาศนะคะ ปิดเกาะซิมิลัน แล้วก็เกาะสุรินทร์ห้าเดือนนะคะ เหตุผลในการปิด
ก็คือฟื้นฟูธรรมชาตินะคะที่ ท่าเรือบริษัทเช็คอิน อืม
อันดามันบ้านทัพละมุดตำบลลำแก่นจังหวัดพังงาเนอะ
ก็มีนักท่องเที่ยวกว่าร้อยคนนะคะเขากลับจากการท่องเที่ยวคือไปชมความงามของอุทยานแห่งชาติที่ว่านี้นะคะ
ทีนี้นักท่องเที่ยวล็อตเนี้ยจะเป็นล็อตสุดท้ายก็คือแล้วก็ต้องคอยสอดส่องแล้วว่าจะมีการแบบแอบเอานักท่องเที่ยวเข้าไปหรือเปล่า
เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันเคยมีเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันนะคะหลังจากนี้ก็จะคอยสอดส่องไม่ให้ใครเข้าไปเพราะว่าเขาต้องการที่จะฟื้นฟูธรรมชาติอย่างที่บอกนะคะ

เข้าไปเพราะว่าช่วงที่ปิดนี่แหละ
ถ้าเข้าไปได้ก็คือเขาก็จะเหมือนความเป็นส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ก็ดูไปนะ อืมสวยเนอะสวยจัง สวยมาก โอ้สวยมาก
วันนี้ที่ทางใต้ก็นั่นน่ะฟ้ามืดมืดนะคะ แต่ละที่ฝนตกหนักแค่ไหน
เมื่อกี้นี่ไงบางโทบางโทรัฐฝนตกลมแรง
เมื่อกี้เขาบอกตรงไหนหน้าเขาบอกว่าหน้าพันท้ายนรสิงค่ะ
ลงน้ำพริกก็บอกโหลมแรงมากอืมโคราชก็หนักแม่
ตอนนี้เขาบอกโคราชโคราชค่ะโคราชตอนนี้เขาบอกโคราชก็หนัก
ตอนนี้ใช่ไหม ใช่พายุเข้าไงอืมซึ่งเขาเตือนมา
คราวนี้เป็นกรมอุตุเตือนตรงมากมากว่าพายุแรงทั่วทั่ว
โดยเฉพาะอีสานเฉพาะเหนืออีสานตอนนี้ต้องระวังฝนกันอย่างมากมากเลยนะฮะ
เอ้าเดี๋ยวกลับมาใส่ไข่กันต่อพักกันสักครู่ฮะ
ปกปิดซ่อนผิวเนียนกริบด้วยรองพื้นและแป้ง
พระเอกประเทศไทยเนี่ยใครที่ยังค่าตัวแพงที่สุดอยู่อืม
ก็ต้องบอกยังเป็นณเดชน์อยู่ ถ้าจะพูดอันดับหนึ่งจริงจริง อืมใช่
คนที่เล่นค่าตัวหมายถึงว่าค่าตอนนะฮะต่อตอนคือการออนแอร์ครั้งนึงเนี่ย
ก็คือณเดชน์คุกิมิยะซึ่งณเดชนคุกิมิยะเนี่ย
ค่าตัวเล่นละครเริ่มต้นที่สองแสนบาทต่อตอน ค่าตัวโฆษณาอยู่ที่สิบห้าล้านบาทต่อชิ้นนะ
แล้วก็อีเวนต์เนี่ยณเดชน์เขาก็รับอยู่ที่สามแสนห้าบาทสามสามสามแสนห้า
ห้าบาท เนาะอันดับสองก็คือเจมส์จิ เจมส์จิเนี่ย
ค่าตอนละครอยู่ที่อู๋ยังแสนนึงนะเรื่องหนึ่งถ้าสมมุติสิบห้าตอนก็ล้านห้า
ถูกต้องไหมแสนหนึ่งต่อตอนค่าโฆษณาอยู่ที่สิบห้าล้านเท่าณเดชน์เลย
งานอีเวนต์อยู่ที่สามแสนต่อครั้งมาริโอเมาเลอร์นะฮะ
เขาบอกว่าก็แสนหนึ่งต่อตอนค่าตัวโฆษณาอยู่ที่สิบล้าน
งานอีเวนต์อยู่ที่สามแสนต่อครั้งอันดับสี่เนี่ยเป็นของโป๊ปธนวัฒน์
โป๊บธนวัฒน์เนี่ยค่าตัวเล่นละครเขาอยู่ที่แปดหมื่นต่อตอน
โฆษณาอยู่ที่เจ็ดล้านนะฮะแล้วก็งานอีเวนต์น่ะอยู่ที่สองแสนห้า
แล้วก็อันดับห้าก็คือเวียสุกลวัฒน์เวียสุกลวัฒน์เนี่ย
ก็คืออย่างที่บอกว่าเวียเขาประกาศอย่างชัดเจนแล้วว่า
เขาจะอยู่ช่องเจ็ด ตลอดอะ ไม่ย้ายไปไหนเลย ไม่ย้าย ไม่ย้าย
ค่าตัวเขาเขาเล่นละครอยู่ที่ตอนละแปดหมื่น โฆษณาอยู่ที่เจ็ดล้านอีเวนต์
อยู่ครั้งละสองแสนแล้วก็อีกคนนึงก็คือ ป้องนวัดฮะป้องนวัดเนี่ย
ค่าตัวเล่นละครที่แปดหมื่นห้า เนาะ ค่าตัวโฆษณาที่หกล้านอีเวน
อยู่ที่สองแสนบาท อืม ไม่แอบถามเอาไม่เท่าไหร่อะ
ไม่มีของฉันถูกนี่สามสิบล้านอีบ้าไม่ถึงฉันถูกเธอ

ไม่ใช่พีปูเธอพีพีระดับพีพีจะไปเทียบอะไรกับเขาเธออืม

ฉันเรื่อยอยู่พออยู่ได้

ตอนนี้กำลังเนื้อหอมมากนะคะคนนี้น้องใบเฟิร์นพิมชนกเนาะ
เขาก็ขึ้นแท่นเป็นนางเอกซุปตาเรียบร้อย
แต่ที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เขาลงรูปของเขาแล้วเขาก็เหมือนประมาณบอกว่า
เขาก็อยากจะมีคู่แล้วอยากจะมีแฟนแล้ว
ปรากฏว่านะคะหนุ่มก็เข้ามาจับบัตรคิวเลยนะ
เข้าคิวเลยแบบเสนอตัวนะคะ
ก็ว่ากันไปนะตอนนี้รุมจีบกันสวยๆแต่ปีนี้ใบเฟิร์นสวยนะ
ปีนี้ผิวพันธอง มาเลยนะออร่ามาเลย สวยจริง
ไปดูอีกคู่หนึ่งนะฮะคู่รักที่เรียกว่าโอ้โหครบสองปีแล้ว
คุณแต้วคุณใน นะครับ ก็ลงภาพคู่หวานใจนะฮะ
ลองดูนะมีภาพมาไหม นี่ไง เห็นไหม
คือแต้วเองก็โพสต์ภาพแล้วก็แคปชั่น
นี่คบกันมาสองปีแล้วอืมนี่เห็นไหมนี่

เห็นไหมไม่อีกอันนึงอะจะบอกว่าเมื่อกี้มันมีเรื่องของเด็กอายุสิบสี่ไปตบเด็กอายุสิบเอ็ดอายุเรียนปห้าเอง
แล้วไปกระทืบแล้วไปกระทืบในบ้านด้วย เออเราเรามีภาพแต่ว่าเราเบอร์หน่อยนะเบอร์หน่อยนะ มีป่ะได้มายัง
หนูลืมนี่นะน้องน้ำเขาถูกนะเขาถูกเลขนะ ถูกเลขอะไร
เลขหวยจากมดดำให้เนี่ย ไม่แต่คนที่ถูกวันที่ถูกห้าแสนคืออภพรนะ
ไม่ทำไมถูกเยอะล่ะ ถูกเยอะล่ะ นางถูกห้าโอ๊ยแล้วเวลานางซื้อทีเมื่อปีที่แล้วอาภพรบวกลบคูณหารน่ะ
ได้กำไรสองร้อยเจ็ดสิบบาท โอ้โห ที่ถูกกันทุกงวดสิบกว่า นางจะจดนางจะจดหมดนางจะจดว่างวดนี้นางซื้อเท่าไหร่
แล้วแบบว่ากำไรเท่าไหร่เราเหมือนรู้สึกว่าเหมือนนางถูกเยอะ
นางซื้องวดหนึ่งสามสี่แสนนะ งวดนี้นางซื้อไปเท่าไหร่ก่อนเอาจริงๆรู้สึกงวดเนี้ย

สองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบ เดี๋ยวก่อนนะอันนี้สามนะอันนี้สาม คูณห้านะคูณห้าเข้าไป

นะจ๊ะ ห้าใบห้าใบ ยี่สิบ พวกนี้ห้าใบหมด ยี่สิบยี่สิบ ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบโอ้โห
อันนี้ก็สามสิบนะคะ อ่าห้าใบก็คือสามสิบสามสิบก็เป็นเท่าไหร่อะหนู
บ้านนะอีพี่ไฮ เท่าไหร่วะคิดไม่ถูกว่ะ เนี่ยแถวละสามสิบอะ
เป็นเงินเท่าไหร่ทุก คนช่วยคิดหน่อยนะ ช่วยคิด ตามด้วยฉันคิดไม่ ถูกว่ะ คือบ้านที่นางสร้างอะ ความจริงมี ผี
นางก็บอกถ้าจะอยู่ด้วยกันจะไม่ให้นางถูกหวยนางด่าผีอีกนะเธอ
นางเป็นบ้านะแต่เวลานางซื้ออะพอๆกับพี่สุซื้อแบบเป็นแบบว่า
เป็นเรื่องเป็นราวอย่างงวดที่เขาบอกนางซื้อทีละสามสี่ร้อยใบอะ
มันไม่ใช่ใบละแปดสิบบาทไงวันนี้จริงแล้วก็บอก
ตเตอรี่เนี่ยที่ยังไม่ได้ตรวจอีกโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่สามร้อยใบสิ
นางยังไม่ได้ตรวจอีกสามร้อยกว่าใบเป็นศูนย์หกอีกไม่น้อย
สาเหตุที่ซื้อเลขเนี้ยเพราะอะไรรู้ไหม นางบอกว่าศูนย์หก
ทำไมขายไม่ออกไม่รู้ก็เลยรู้สึกว่าเออ ก็ต้องซื้อ เหมา
โดยบอกว่าเดี๋ยวตรวจเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบ
เป็นเงินกี่บาทแต่งวดนี้รู้สึกนางจะหุ้นกับเพื่อนนะ
เธอดูข้างหลังนั่นอีกกองหนึ่งข้างหลัง เห็นไหมแองจี้ข้างหลัง ซื้อเยอะมากเลยอะ
ใบละห้าใบก็ยี่สิบคูณห้าก็เท่าไหร่แม่ร้อยหนึ่งแล้วอะ
ยังไม่ได้ตรวจได้ไปแล้วสองแสนหก อืมสองแสน

แต่ตอนนี้สองแสนหกคือนางลงทุนไปแสนกว่าบาทตอนนี้นางได้

แล้วเดี๋ยวนางจะต้องตรวจอีกประมาณสักสามร้อยสี่ร้อยใบเหรอ

ความสุขนั่นแหละจริงมันก็ balance นางนั่นแหละ
ชีวิตนางมีความสุขกับการซื้อลอตเตอรี่
ไม่มีบ้างแล้วเป็นผียังไงแม่ผีบอกเลขเหรอ
นางก็ไล่ผีเมื่อก่อนนางอยู่ในบ้านไง

อยู่แล้วต้องให้โชคอย่างนี้เหรอ
พี่ฮายเขาก็ประกบหนังเล่นกับคุณแม่กับพี่หนุ่มมาแล้วเยอะนะ
อุ้ยเธออย่าพูดคำนั้นนะปิงปองก็ถูกนะ
ปิงปองก็ ปิงปองก็ถูกนะนางไปเต้นใหญ่เลยปิงปองเนี่ยสรุปแล้วปิงปองก็ถูก
เขาบอกว่านางเต้นเพลงอะไรนะของสิงโตนำโชค
ดีโดงแม่โดดีโดง ดูสิ เอาวันไหนดีอะ เอาเอาเพลงอะไรดี โดดีดงดีโดดีดงมันเต้นบ่อตรงลงทะลงทง เอาเพลงอะไรดีนาง
อะจบ ไอ้นี้ โดดิดงดิโดดิดงมันเต้นบ่อตรงลงโต๊ะลงตรง โอเคสองอันแม่ เออ

คือนางก็ร้องเพลงนี่แหละแล้วก็กดกดเหมือนเหมือนเด็กเด็กเล่นกันอะอืม
เสี่ยงโชคมา นางก็รับทรัพย์ไปแค่สี่พันโดดีดง โดดีดงนางร้องเพลงโดดีดงของสิงโตนำโชคเนี่ย โดดีดง
เออว่ะนางก็ใช้วิธีของนางแบบสุดยอดเหมือนกันนะ เดี๋ยวงวดหน้าเราเอาแบบนี้บ้างดีกว่า
ร้องเพลงไปเรื่อยไม่ต้องไปคิดว่าไปเอาเลขจากไหน คิดว่าชอบร้องเพลงไหนก็ร้องไป อืม
ไม่คนมันจะถูกอะเนอะ ไม่แต่อย่างอาภาพรไม่ต้องไปตื่นเต้นกับนาง นางซื้อเยอะนางเป็น อืม
ขนาดนางไปทำรายการอุ้ยนางร้องเพลงอยู่บนเวทีอะ
นางยังให้คนเอาขึ้นไปขายบนเวทีให้นางเลยแล้วนางก็ร้องของนางได้อะ
เชฟบ้าเชฟเบอร์อะแล้วนางก็หยิบไปเรื่อยนะถามอีพี่ไฮ
เธอไปเอาเลขไหนไม่ฉันก็หยิบไปฉันร้องไปฉันก็หยิบหยิบของฉันไป
เขาทำเขาเรียกว่าทำบุญไปด้วยไง นางบอกเพราะปกตินางจะไปงานกระถิ่นงานผ้าป่าอะไรอย่างเงี้ย
นางก็จะหยิบของนางไปเรื่อยเรื่อยเออ ทำบุญไปด้วยอย่างนี้ อะ
เมื่อกี้นี้กำลังพูดถึงก่อนเมื่อกี้ก็คือเรื่องของแฮชแท็กอันหนึ่งฮะ
ก็คือเป็นเรื่องราวของน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะ
เรียนอยู่ชั้นปห้าอายุแค่สิบเอ็ด
ไปถูกรุ่นพี่นะครับอายุสิบสี่ลุมกระทืบมาลุมตบนะครับ
มีแฮชแท็กขึ้นแล้วนะฮะกลุ่มเลื้อนลุมตบเด็กอายุสิบเอ็ด
เนี่ยฮะมันโหดร้ายมากเลยนะครับ คือคลิปเนี่ยประมาณความยาว ยี่สิบเก้า วินาทีครับ
เป็นการรุมทำร้ายเด็กหญิงตบตีกระทืบ น้องถูกทำร้ายเนี่ยนะฮะ
ที่ถูกทำร้ายอายุสิบเอ็ดปีเท่านั้นเองเรียนชั้นปห้า
ถูกทำร้ายอยู่ในบ้านตัวเองครับน้องเนี่ยพยายามกราบเท้าเพื่อขอชีวิต
รุ่นพี่ที่ทำร้ายน้องเนี่ยมีสามคนอายุสิบห้าปีนะครับ
แล้วมีอีกคนนึงถ่ายคลิป ตอนนี้ตำรวจเองก็รู้ตัวกันหมดแล้วนะครับ
เนี่ยนะฮะตัวฝั่งของแม่ของน้องที่ถูกทำร้ายก็
เสียใจมากนะครับเห็นเหตุการณ์ในคลิปวิดีโอ
คือเห็นเนี่ยตอนรู้สึกตอนตีหนึ่งนะครับก็เลยปลุกลูกมาสอบถาม
ตอนเห็นคลิปก็ยอมรับว่าร้องไห้เลยนะฮะรับไม่ได้กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
ลูกสาวตัวเองเนี่ยถูกทำร้ายในบ้านตัวเองด้วย แม่บอกแม่โกรธมากนะครับ
แล้วก็จะไม่ยอมความแน่นอนจะเอาเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็มีการ
แชร์ภาพ เด็กๆนะครับที่ ทำร้ายร่างกายกันมาแล้วเหมือนกันเนาะ
เนี่ยครับ คือโอ้โหหนักอะ
ผมดูทรงแล้วอะ เนี่ยนะฮะ
นี่ใช่ไหมกลุ่มนี้นะอ่าเด็กนั้นเลย เด็กนั้น
แล้วรุนแรงอะทั้งตบทั้งกระทืบทั้งเตะทั้งแบบโอ้โหสารพัดเลยอะ
เนี่ยนะฮะ กลุ่มเรื้อน

คือหลายคนก็พยายามบอกนะครับบอกว่า
บางครั้งมันต้องพอได้แล้วไอ้กรณีของกฎหมายช่องว่างทางกฎหมายที่ตัวเด็กเองนี่
อายุสิบสี่สิบห้าสิบสี่กว่าสิบห้าอะไรไปผมไปทำทำร้ายร่างกายแล้วก็คือ
โดนแค่สถานพินิษฐ์ อะไรอย่างเงี้ย อืม
คือข้อกฎหมายเหมือนกับไปแตะไม่ได้บางทีเด็กพวกนี้ก็จะ
เหมือนรู้ว่าฉันยังเด็กอยู่ฉันทำอะไรแล้วก็สุดท้าย
ก็โดนแค่นี้ อะไรแบบนั้นนะฮะ
แต่ดูเขาไม่นั่นเลยเนอะ อืม เนี่ย
มันไม่ถูกต้องอะเนาะ คือจริงๆแล้วมัน

ไปทำร้ายร่างกายทั้งชายทั้งหญิงนะจริงแล้วอะ
คืออย่างผู้ชายอะไรบางทีไปทำร้ายไปไปยิงไปอะไรอย่างเงี้ย
สุดท้ายก็โดนสารพินิษฐ์แล้วก็ออกมาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ บางคนก็กลับไปทำอีก อืมบางคนโตขึ้นมาก็เป็น
ก็กลายเป็นแบบคนร้ายไปเลย บางคนเขาบอกว่า
บางทีบทลงโทษก็ไม่ได้ช่วยอืมเหมือนกับว่า
ต้องอบรมยังไงให้น้องเขาไม่รู้สึกว่าการใช้ความรุนแรงนี่นะ
เป็นเรื่องที่ทำกันง่ายง่ายอย่างนี้เนอะ อืม อืมนะอ้าวโอเคนะครับ
ก็เป็นกำลังใจให้น้องที่ถูกทำร้ายนะครับน้องปห้า
อายุสิบเอ็ดน่ะ คือคือมายูเท่าไหร่มายูเจ็ดขวบ อุ้ย
แก่กว่ามายูแค่สี่ปีเองยังเด็กมากอยู่เลยนะเด็ก
สิบขวบเนี่ย เด็กมาก เด็กมากเด็กมาก เด็กมาก
ไม่รู้มีเรื่องอะไรกันเนอะ แล้วดูโดนอายุสิบห้าสิบ
แต่สิบห้าเนี่ยโตแล้วนะ สิบห้านี่คือแบบเป็น โตแล้วตัวใหญ่
เป็นสาวเป็นอะไรไปแล้วนะคือแบบ เออเนี่ย โตเร็วจะตาย
ไม่ใช่แบบเด็กไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อนแล้วด้วยจริงเนาะ
เมื่อก่อนโอเคสิบกว่ายังแบบไปไหนไม่อู้อย่างนี้เด็กสิบกว่า
ถือว่าแบบเขาโตแบบโลกมันเปลี่ยนไปแล้วไง อืมอืมอืม นะ
โอเคนะครับเดี๋ยวพักสักครู่นะเดี๋ยวกลับมาครับ
ไปดูเรื่องราวของคุณโน๊ตเชิญยิ้มหน่อยนะฮะคุณโน๊ตเชิญยิ้มเนี่ยนะฮะ
ก็เผยเหตุการณ์กลางดึกนะฮะขณะที่พี่ศรีหนุ่มนะครับ
ซึ่งเป็นเพื่อนรักเนี่ยมาเข้าฝันนะฮะพี่สนุ่มเนี่ยแกเสียชีวิตไปนานละ
แล้วก็เป็นคุณพ่อของคุณเจี๊ยบเชิญยิ้มนะฮะ คือคุณโน้ตเนี่ยบอกว่าการเวลาเนี่ย
ไม่เคยทำให้มิตรภาพและคำว่าเพื่อนของทั้งคู่ลบเลือนไปได้เลยนะครับ
โน้ตเชิญยิ้มแล้วก็สีหนุ่มเชิญยิ้มนะครับล่าสุดคุณโน้ตเชิญยิ้มนะครับ
โพสต์รูปพร้อมกับบอกเล่าว่าบอกว่าหลับนอนหลับไปสักเที่ยงคืน
แล้วฝันถึงสีหนุ่มแต่งตัวหล่อมากเดินมาตบไหล่
แล้วพูดว่าขอบใจมากนะเพื่อนที่ดูแลรักษา ตระกูลเชิญยิ้มเอาไว้อย่างดีอืม
และมึงยังทำให้แฟนๆยังคงคิดถึงกูตลอดขอบใจนะเพื่อน
แล้วมันก็ยิ้มก่อนโบกมือแล้วหันหลังเดินหายไป อืม
ไม่ได้มันวันวันพระใหญ่เนอะ วันพระใหญ่อย่างเงี้เหรอ?
สองวันเนอะ อืม แต่เขาเป็นเพื่อนรักกันมากเลยเนาะ เนี่ย
กับใครคนนั้นที่ที่ที่ปาโน๊ตสนิท อาเป็ด อาเป็ด ฮะอาเป็ดไง
แล้วที่ที่เสีย อีกคนที่เสียไปที่ที่บอก เสียไปหนึ่งคน
ที่เคยเล่าว่าเคย อ๋อนักคอมนักคอม นอน นักคอมด้วยเหรอ นี่นี่นี่
นี่ไงเออเนี่ยแก๊งเขามีใครบ้างพี่หนุ่ม อ่า พี่โน้ตพี่เป็ด มีอาเป็ด
จำชื่อไม่ได้ จำไม่ได้แล้ว แต่ถ้าที่บอกว่านอนด้วยกันนะ
กับนคร ถ้าเกิดวันนี้ใครจะไปธุระก็ให้
ภาคกลางภาคตะวันออกแล้วพรุ่งนี้โรงเรียนเปิดเทอมกัน ฝนตกหนักโดยเฉพาะกรุงเทพมหานคร
ปริมณฑลเนี่ยสิ่งที่จะต้องขอเตือนก่อนจะอ่านข่าวต่อก็คือขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้มันมีโอกาสทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากแล้วก็เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านไปผ่านมานะฮะ
แล้วก็ฝนฟ้าขนองเนี่ยขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง
อย่างที่เราบอกกันว่าใต้ต้นไม้ใหญ่หรือใกล้สิ่งปลูกสร้างเนี่ย
ก็ต้องหลีกเลี่ยงกันสักนิดนึงเนาะเกษตรกรเตรียมความป้องกันความเสียหายไว้ด้วยเหมือนกัน
สิบหกพฤษภาคมเนี่ยทั้งเหนือทั้งอีสานเตรียมตัวนะฮะ
โดนเกือบทุกจังหวัดเลย เนาะก็ฝากมาเตือนกันแทบจะทั้งประเทศเลย นะ อืม
เอามาอีกนิดนึงน้องเอบิเกลนะคะ ลูกของคุณชมพู่กับคุณน็อตวิสรุตเนาะ
รักมากเขาบอกว่ารูปล่าสุดเนี่ยที่เรากำลังจะให้คุณผู้ชมได้ชมเนี่ยนะ
อันนี้เนี่ยดูว่าจะเป็นเหมือนกับพี่พายุ
คือบางวันเนี่ยหน้าเขาไปเหมือนสายฟ้าบางวันหน้าเขาก็ไปเหมือนน้องพายุนะคะ
อะดูสิอะเหมือนใคร โอ้ยอวบมาก อืมนี่ เหมือนใครอะแม่
เหมือนใครเธอ เหมือนพ่อ เด็กแต่เด็กเขาจะหน้าเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะอืม อืม มันยังดูไม่ออกไหม
นี่น้องเอบิเกลนะคะ วันนี้แม่น้ำหนึ่ง ก็ใบ้ใบ้ใบ้หวยถูกอีกแล้วเหรอ
แองจี้ แม่น้ำหนึ่งอะเขาบอกว่า เอาจริงนะทุกวันนี้วันอย่างเงี้ย
วันนี้ที่เลขออกแล้ววันคืนสิบห้าเนี่ย
ถึงตอนเช้าเนี่ยทุกเพจเลยแม่แต่แต่ละคนมีวิธีอะ
บางคนไปเอาเลขย่านาคบางคนไปล้วงหายบางคนไปคือมันเยอะมากประมาณร้อยเพจ
เยอะกว่าดูกีฬาซีเกมอยู่ตอนเนี้ย ซึ่งนางไลฟ์ถูกว่าเออแม่น้ำหนึ่งนางไลฟ์ไง
ว่าศูนย์หกแล้วก็ปรากฏว่ามีคนดวงดีถูกตามนางก็เลยมีการกลับมาพูดเกี่ยวกับแม่น้ำหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
บอกว่าการันตีเนี่ยโอ้ยคือนางไปการันตีในไลฟ์ของนางนางมีกลุ่ม วี ไอ พี รายปีเหรอ
แองจี้เดี๋ยวนี้ อ๋อตอนนี้นางมีกลุ่ม วี ไอ พี รายปี ใช่ วี ไอ พี ราย
ก็จะมีกลุ่มเขาแล้วก็ต้องซื้อ อารมณ์แบบฟิลเครื่องล่างหรืออะไรอย่างนี้
ซึ่งเขาบอกว่าเฉพาะต้องให้คนจ่ายเงินอะถึงจะแบบว่าดูได้ จ้า

วันนี้ไปดูความน่ารักของแพตตี้อังสุมารินสักนิดนึง

ซึ่งคบหาดูใจกันมาเนี่ยสิบปีแล้วนะ

ถูกล่าสุดเนี่ยแพตตี้ได้โพสต์คู่กับหนุ่ม
คือกอดจากหนูนี่แหละเอาไปเลย
นี่งานนี้แฟนก็เข้ามากดไลค์คอมเมนต์กันรัว
ขณะที่หลายคนก็แอบเข้าใจผิดว่าเฮ้ย

โคราชฝนตกหนักตั้งแต่บ่าย
นี่เบรกไหนแล้วเนี่ยเบรกสุดท้ายแล้วค่ะสุดท้ายแล้วค่ะ

เออ คังคู คังคูใบ

นาสิ เนี่ย แล้วก็กระแสคังคูใบเนี่ย เขาพยักหน้าอะไรเหรอ เรียกลูกค้าไงคะ เออในเรื่องน่ะ เรียกลูกค้า เรียกแขกพี่
มีคนไปค้นหาประวัติคังคูใบกันเยอะมากนะ

เหมือนว่าไปยืนอยู่หน้าร้านแล้วก็จะมีท่าแบบ

คิดดูว่านางเอกที่เล่นเป็นคังคูใบอะ
ล้านนะค่าตัวต่อเรื่องหนึ่งอะ

เพราะไอจีของนางมีคนตามหมดหกสิบสี่ล้านคน

นางโพสต์แล้วของพิงกี้ทำเหมือน

ตรงนี้ถึงขั้นโคเวอร์เต้นแล้วแม่

แล้วเขามาลงไอ้เต้นนะ

เป็นคือเขาชอบเต้นหรืออะไรอย่างนี้
ลายเป็นว่าคนให้ความสนใจกับหนังอินเดียเยอะมาก

แล้วก็เรื่องนี้เขาบอกใช้เงินไปอะ
เป็นค่าตัวนางเอกคนเดียวเนี่ยเก้าสิบล้าน

แล้วเขาบอกว่าญาติของคังคูใบจริงก็ออกมา
เรียกร้องว่าตัวคุณยายเนี่ยไม่ได้

เมื่อก่อนต้องตื่นตีห้าเพื่อไปขึ้นรถแล้วก็ไปเนอะ
จากนี้ต้อง เผื่อเอาไว้ เนาะตีห้าเนอะ ต้องเผื่อ

ครบทรงชาติห้าโมงถึงวันนี้ไปกันก่อนสวัสดีครับ สดกว่าไทย